บันเทิงต่างประเทศในวันนี้นะคะจะพาไปส่องความฟิตของนักแสดงรุ่นเก่า
การกลับมาของเขาในครั้งนี้มาพร้อมกับผลงานอะไรเดี๋ยวรอดูกันนะคะ
แต่ว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไรไปติดตามข่าวนี้กันดูค่ะ
ถูกแชร์ว่อนโลกโซเชียลตั้งแต่เมื่อช่วงดึกของคืนที่ผ่านมา
ที่มีเรื่องกับชาย ปริศนา ร่าง ยัก ษ์ บริเวณหน้าโรงแรม Bring it on T M Z.
โดยเริ่มมีปากเสียงกันหน้าที่พักก่อนจะเครื่องหมัดใส่กันอย่างเต็มที่
แต่สุดท้ายนักร้องหนุ่มซึ่งมีขนาดตัวที่เล็กกว่าก็ต้องลงไปกองกับพื้นตามภาพ
ทั้งนี้ประจักษ์พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ทำได้ดีที่สุดคือพยายามแยกทั้งสองออกจากกัน
แต่ก็ไม่มีใครทราบว่าก่อนจะเกิดเหตุวิวาททั้งคู่มีปัญหาอะไรกันมาก่อน
เป็นคนไม่ขี้ขลาดแม้จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบก็ตาม
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์สงบลง นักร้องหนุ่มก็ได้โพสต์ภาพโชว์ใบหน้าที่ไร้ร่องรอยบอบช้ำจากการต่อสู้